เอาล่ะไปดูเหตุการณ์นี้
คือมันไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นกลางกรุง
มีผู้ชายคนหนึ่งเมาเมายาแหละดูออก
ทั้งเสพโชว์ทั้งขายโชว์กลางเมืองครับ

อันนี้เหรอยี่สิบ
แล้วไหนดูดยังอะ ดูดไปยังอะ ยังเลย
เมื่อกี้เห็นนั่งดูดอยู่ แล้วดูดตัวนี้ ดูดอยู่ตัวนี้
ดูดให้ดูหน่อย
ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรัก นี่ไงจุดเทียนก่อนพูดกับเทียน รีวิวกันแบบนี้
ใช่ รีวิวกันแบบนี้เลยแหละ แล้วเปิดเสรีกันแล้วเหรอพวกเรา
ยัง ยังค่ะ ยังสิฮะ มันไม่ได้ด้วยล่ะ
เพราะมันเป็นไอซ์ที่เขาเสพอะ โอ้โห หนักเลยอะ ยาเสพติดโอ้โห
แล้วนี่นะเดี๋ยวถ้าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหน
แล้วจะตกกระใจ นะฮะอ้าวนี่เพจอยากดัง
เดี๋ยวจัดให้ return part หนึ่งเขาเอาภาพนี้มาโพสต์เอาไว้

เสื้อไม่ใส่นั่งขายอุปกรณ์ที่คาดว่าจะเอาไปใช้เป็น ตัวเสพยาเสพติดอะ
อยู่ริมสะพานแห่งหนึ่งในท้องที่ท้องที่ ท้องที่ไหนคะ?
สนชนะสงครามครับ อุ้ย ชนะ กลางเมืองไหมล่ะ
มีการระบุข้อความบอกว่าผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่นอนไม่ได้นอนเลยครับจ่า นะ ค่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือเป็นการทำคอนเทนต์
เพราะการทำแบบนี้ถือว่าโอ้โหมันแย่มากอะ
เป็นพื้นที่สาธารณะเด็กเยาวชนเดินมาเห็น

ซึ่งจะได้ยินคนที่ถ่ายคลิปถามว่า
อุปกรณ์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ผู้ชายคนนั้นตอบยี่สิบบาท
จากนั้นก็เริ่มฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีทีเดียว
แล้วก็มีการสาธิตการใช้ให้ดูซะด้วย
หลังจากที่มีการโพสต์คลิปดังกล่าวออกไปนะครับ

ถึงการกระทำดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
ถือว่าเป็นการกระทำที่โอ้โหไม่ได้เกรง

ชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
นักวิทยาศาสตร์นอกเครื่องแบบ
บางคนบอกว่ามองเผิน
นึกว่านั่งขายเทียนปักกระทง

บางคนบอกว่าตอนนี้คนขายเกมหรือยังครับ

เจ้าของท้องที่ไปจับตัวผู้ชายคนนี้
อยู่บริเวณตรอกสาเกเขตพระนคร

เบื้องต้นแน่นอนครับปัสสาวะของเขามีสารเสพติดแหละ

แล้วก็มักจะขอเงินชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา

หรือว่าไอซ์โดยผิดกฎหมายจากนั้นก็คุมตัวไปดำเนินคดีครับ
โอ้โหแสบสันจริงไม่กลัวใครเลย